และถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับปีใหม่
ลองตามหมอไก่ไปฮะจะพาไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อดำ
ที่เป็นที่เลื่อมใสของชาวประมงมาตั้งแต่ช้านานแล้ว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วง

สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ลมเย็นๆที่ทะเลที่นี่ค่ะแต่ในเรื่องของความเฮงความปังเนี่ยไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ
เพราะว่าที่นี่ค่ะก็คือวัดช่องสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ

ถ้าคุณผู้ชมมาที่แสมสารค่ะก็ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
กับการมาไหว้หลวงพ่อดำค่ะเพราะว่าหลวงพ่อดำนะคะ
ท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่ชาวแสมสารนะคะ
ให้ความเคารพนับถืออย่างมากเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่เคยมาที่วัดนี้นะคะ

เพราะว่าที่วัดนี้นะคะจะมีสองที่ด้วยกันค่ะ
ที่แรกนะคะก็คือที่เขาเจดีแห่งนี้นะคะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อดำค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะจะเป็นศาสนสถานของทางวัดนี้ค่ะ
ซึ่งห่างออกไปจากที่นี่เนี่ยประมาณไม่เกินร้อยเมตรค่ะ
ตอนนี้นะคะหมอไก่นะคะอยู่ที่เขาเจดีค่ะ
เพื่อที่จะมากราบสการะหลวงพ่อดำนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปสักการะหลวงพ่อดำได้เลยนะคะ

พระสัมพุทธมหามุนีศรีคุณาสุภนิมิตรนะคะ

เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูงห้าเมตรนะคะ
เมื่อสมัยก่อนค่ะท่านลงรักนะคะจนเป็นสีดำทั้งองค์ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อดำนั่นเองค่ะ

ถ้ามาขอพรหลวงพ่อด้วยใจจริงนั้นจะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ
และที่นี่ก็คือพิกัดแห่งแรกของเราในวันนี้นะคะ
นั่นก็คือองค์หลวงพ่อดำนั่นเองค่ะ
สำหรับประวัติขององค์หลวงพ่อดำนะคะต้องถามจากพี่อ้อนค่ะ

พี่อ้อนคะอยากจะทราบประวัติขององค์หลวงพ่อดำค่ะ

ท่านได้เดินทางมาจากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านได้นั่งเข้าฌานนิมิตเห็นมีลูกเทวดามาในสมาธิของท่าน
ให้ท่านได้เดินทุดงมาทางภาคตะวันออกเพื่อมาสร้างหลวงพ่อดำ
ส่วนใหญ่คนที่เขาจะมาขอพรเนี่ยเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะคะ
บางคนก็มาขอลูกบางคนก็ขอให้สมหวังในความรัก
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาเอาของมาถวายอะค่ะ

มะพร้าวอ่อนหมากภูกับไข่
อันนี้คืออันดับต้นๆของหลวงพ่อดำเลย

พิกัดเฮงที่สองของเรานะคะก็คือท้าเวสุวรรณรวยพอใจค่ะ
รวยพอใจยังไงเดี๋ยวต้องถามจากพี่อ้อนนะคะ
หลวงพ่อพระครูวิสาสุตกรท่านเจ้าวัดวัดช่องแสมสาร
ท่านได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกุศโลบายให้ชาวบ้าน
ประชาชนที่มากราบไห้หลวงพ่อขอพรหลวงพ่อ
เมื่อประสบความสำเร็จแล้วนะครับอยากได้อะไรขอได้
ท่านเลยตั้งรุ่นว่ารุ่นรวยพอใจ
มาขอพรที่นี่รับรองว่ารวยพอใจแน่นอน

หลังจากที่เรานะคะได้ทำการไหว้หลวงพ่อดำนะคะ

เดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาขอพรเลยนะคะมาเลยค่ะ
และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือเท้าสหัมบดีพรมค่ะ
แต่ว่าที่มาของชื่อนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะนามัศกาลค่ะ

ของชื่อเท้าสหัมบดีพรมค่ะ
เราก็จะต้องเล่าถึงในตอนที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยได้ตรัสรู้ธรรมใหม่
พระองค์เกิดความท้อใจว่าธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้
เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะ

จึงทำให้ท้าวสามบดีพรหมเนี่ยได้มาทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม
จนมาถึงปัจจุบันที่เราอาราธนาเวลาที่พระจะแสดงธรรมเนี่ย
ท้าวสหัมบดีพรหมท่านเป็นผู้มาทูลเชิญพระพุทธเจ้า
ให้เป็นผู้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์
จึงมีธรรมะซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า

แล้วสังเกตเห็นนะคะพระพรมเนี่ยท่านจะมีสีหน้าใช่ไหมคะ
แต่ละอาทิตย์แต่ละหน้าก็จะมีญาติโยมนิยม
มาขอพรในส่วนต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของหน้าที่การงาน
เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภต่างๆ
สำหรับญาติโยมที่มาที่วัดช่องแสมสารแห่งนี้
มีโอกาสก็ได้ขึ้นมาด้านบนอุโบสถจะได้ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ

นอกจากนั้นก็ยังได้ชื่นชมจิตกรรมฝาผนัง

ตอนที่พระพุทธเจ้านั้นชนะมารในวันที่ตรัสรู้นั่นเอง

ถ้ามาที่วัดช่องสมสารแห่งนี้ค่ะ
ต้องมาเดินลอดโบสถ์ลาหูนะคะ
แต่ว่าวิธีการลอดลอดยังไงนั้นนะคะ

เริ่มต้นเราก็มาจุดธูปจุดเทียนด้านหน้าอุโบสถ

หลังจากนั้นก็นำดอกไม้วางไว้ที่ด้านข้าง
แล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีแผ่นคำอธิษฐานลงไป
เดินสามรอบเจ็ดรอบเก้ารอบแล้วแต่กำลังที่เราจะเดินได้

สิ่งแรกเลยค่ะที่เราจะต้องทำนะคะ
นั่นก็คือการปิดทองพระค่ะ

หลังจากนั้นค่ะให้เราทำการนะคะ
นำเหรียญค่ะไปหยอดใส่บาทนะคะ
พระประจำวันเกิดเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
และด้านหลังโบสถ์นี้นะคะจะมีรูปปั้นพระราหูค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครค่ะอยากจะเสริมดวงชะตานะคะ
ต้องมาลองลอดโบสถ์สักครั้งหนึ่งค่ะส่วนในเรื่องของจำนวนรอบนะคะ
ขอแนะนำว่าให้เป็นเลขขี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสามรอบห้ารอบ
หรือว่าเก้ารอบก็ได้นะคะแล้วแต่กำลังศรัทธาของคุณค่ะ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะเราได้ทั้งการมารับลมชมทะเลค่ะ
แล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนนะคะ
ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะในพิกัดเฮงนะคะ